กำนันและผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยชาวบ้านผู้ใจบุญ
ได้บริจาคเงินอุปกรณ์สร้างบ้านเพื่อสร้างบ้านให้กับนายบุญปลูก
นางพิสมรอายุหกสิบหกปี
สองสามีภรรยาที่อาศัยอยู่ในเพลิงพักชั่วคราวอยู่บนที่ดินของผู้อื่น
โดยเจ้าของที่ดินขอให้ลื้อถอนภายในสิบวัน
ทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงได้ช่วยกันออกเงินสร้างบ้านหลังใหม่ที่ปลอดภัยกว่าให้สองตายาย
และมีเจ้าของที่ดินใจบุญอนุญาตให้ใช้พื้นที่ปลูกที่พักอาศัยใหม่ได้
สำหรับครอบครัวนั้นมีแค่เงินเบี้ยผู้สูงอายุคนละหกร้อยบาทรวม หนึ่งพันสองร้อย บาท
ซึ่งภรรยาเองก็ป่วยมีโรคประจำตัวเป็นโรคปอดและไต
อกจากนี้มีแค่รายได้จากการตัดใบตองขาย
แค่พอส่งหลานสาวอีกคนที่เรียนอยู่ชั้นม สาม
ซึ่งทางครอบครัวรู้สึกตื้นตันมาก
และขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม